พูดเลย โอ้โห นี่ให้ผู้ชายเขาเลือกบ้างมาฮะ ให้ผู้ชายเขาเป็นคนเลือกไหม ฮะ เพราะว่า
เขามีซิกแพคที่กาวชอบ ไม่ได้ ให้ผู้ชายเขาเลือกเองดีกว่าคุณพี่ ให้ผู้ชายเขาเลือกเอง อะ ถ้างั้น ไป

ผู้ชายในฝัน Wow. Yeah. ผู้ชายในฝัน ร้ายมาก็ร้ายกลับทั้งคู่เลยนะคะ แต่ก็ต้องสู้

ผู้ชายในฝันของเราคนนี้หล่อล่ำลากดินที่สุดแค่
คิดว่าสาวคนไหนได้ไปครองก็ฟินละ วันนี้

ฝัน มา โอ้โห ผู้ชายในฝันของเรา ขอต้อนรับน้องบิ๊กทองพู น สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ดูสิดูบ่าเขา สิ ดูบ่าเขาสิ ด้านนี้นะ โอเค เอ่อจับผมผมไม่ว่าแต่คุณไปเคลียร์คนที่บ้านของคุณสองคนนี้ผมด้วยผมไม่อยากออกไปข้างนอกแล้วผมมี บ่าใหญ่มากเลยอะ

อ๋อมี งาน นี่ เพราะเขาเนี่ยเราเราต้องงัด skill แบบว่าความเซ็กซี่
ใช่เพราะว่าเขาแบบว่ารูปหล่อมากเลย

เคยเป็นในแบบถ่ายแบบอะไรน้ำลายหกแล้วหมากกระจายเลย

ย้อนไปสมัยอยู่ม ห้า ตอนนั้นก็ เคย แบบว่า เฮ้ยทำงานเร็วมาก

เราก็ถ่าย ทยอยถ่ายมาเรื่อย

เข้ามาคล้ายๆกันเลย อ๋อเหรอเหรอคุณก็คล้ายๆกันนะ
เป็น เหมือนกันเหรอ Step รุ่นคุณเป็นรุ่นแรกของผม
เล่นหนังอะไรอย่างเงี้ยอ่าพอ อะเริ่มเล่นหนังก่อน เอ็ม วี เสร็จแล้วหนังแล้วค่อยมาละคร ตอนนั้นเล่นเป็นตัวร้ายเลยไหม แล้วค่อยมาละคร ไม่ตอนนั้นเล่นคนดี

แต่ตอนนี้คนรู้จักคุณในฐานะแบบว่า

ก็เพิ่งจะมาพลิกเรื่องล่าสุดที่เพิ่งเล่น

ซึ่ง คนคนก็ชอบกลุ่มหนึ่ง แล้วเป็นคนดี แล้วมาพลิกร้ายที่หลัง
แต่คือเหมือนประมาณว่าผู้ใหญ่คงมองว่าเฮ้ยลองลองเปลี่ยนดูไหม
ไหนเราทำหน้าไลท์ดูหน่อยสิ ก็เฉยๆก็ร้ายอยู่แล้ว

อยู่เฉยๆคนจะคิดว่าเราเฮ้ยโกรธใครมาปะวะ

งั้นดาทดสอบทดสอบกันหน่อยดีกว่าว่าฝีมือนางจะขนาดไหน
ถ้างั้นไอเป็นคนบอกบทได้กระซิบ

นี่ร้ายใช่ไหมบิ๊กแบบเป็นแนวแบบ
ก็ร้ายเหมือนกันแหละแต่พี่กาวเป็นร้ายเซ็กซี่

ผู้หญิงร้ายเซ็กซี่นี่มันต้องต้องเขาเรียกว่าอะไรนะ

กาวใจพี่นี่มันจ้องจะจับผู้ชายไปวันๆ
สกาวใจ character เราเป็นไง

เธอนี่จ้องจะจับผู้ชายไปวันๆ
ผมจะไม่ยอมเป็นเครื่องมือของพี่ต่อไปใช่

ชาย ชื่ออะไรไม่สำคัญหรอก แบลแบลแบลอีก แบลอีก แบลแบลแบลแบล ชื่ออะไรไม่สำคัญหรอก จะไปคุยต่อที่บ้านกันดี จิ

แต่พอเวลาเอาจริงอะเขาเต็มที่ปล่อยทุกอย่าง แต่เมื่อกี้ที่เล่นกับเราสองคนเนี่ยนะจะบอกว่า คู่จิ้นของเขาจริงๆคู่ขวัญน่ะมันก็ไม่ใช่พวกเราสองคนนะ

เขามีตัวร้ายแบบว่าเป็นคู่จิ้นของเขา
ใช่ร่วมงานกับน้องแก้มบุ๋มมากี่เรื่องแล้วคะ
ประมาณสองแต่ว่าด้วยความที่ จริงๆแค่สองเรื่องนะ
เออทำไมเป็นคู่จิ้นเลยเนาะ อ๋อเหรอ เอาเป็นคู่จิ้นกัน
อาจจะระยะเวลาที่เราอยู่ด้วยกันนานแล้วก็อย่างหนึ่งคืออายุใกล้เคียงกัน
พอเลยมีอะไรก็จะคุยกัน อ๋อ
มีอะไรปรึกษาทุกอย่างแล้วก็คือแบบว่า

ได้ไหมยังแปลว่ามีโอกาส

เจอบิ๊กทองภูมิครั้งแรกใช่ไหมคะ

ใครอะบิ๊ก บิ๊กของผมคือใคร
คือใครกันฉันไม่รู้จักอะไรเงี้ย
แบบใครอะบิ๊กบิ๊กไหนไม่
ไม่รู้จักไม่รู้จักนี่เลยจริง ๆ ค่ะ
แต่ว่าเท่าที่จำได้เนี่ยคือ

บิ๊กจำได้หมดแต่เราอะจำอะไรไม่ได้แล้ว
คิดว่าประทับใจอะไรเราตอนนั้นหรือเปล่า

เขาชวนคุยมาแบบประโยคนึงแล้วก็ตอบไปแบบ
อืมใช่แบบแค่คำเป็นคำๆอะไรอย่างเงี้ย
แบบไม่ได้ชวนเขาคุยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบมาชวนเราคุย
แต่เหมือนกับว่าเขาชวนคุยเพราะว่าเอ้ยอยู่บริษัทเดียวกัน

แล้วคือเขาก็เป็นเหมือนเพื่อนร่วมค่าย

พอเราไปเจอเขาเนี่ยทุกคนทุกคนทุกคนก็จะบอกว่าเฮ้ย

สบายๆคุยด้วยง่ายนะ
คุยเก่ง ไปถึงผมก็ชวนคุยอ่าก็คือปกติผมเจอเพื่อนผมก็ชวนคุยอยู่แล้ว นางไม่คุย
แล้วก็แบบ ถามคำตอบคำ คือหยิ่งแล้ว ทำไมไม่คุยอะ เออเออ
เหมือนไม่คุยกับเรา ก็เลยนิ่ง ก็เคยทำตัวไม่คุยกับแล้วตอนหลังมาสนิทกันยังไงอะพอเริ่มเล่นละครเหรอ มันเลยทำให้ก็เล่นละครแหละนางก็จะแบบ
ครนางก็จะแบบเบ๊กอะไรอย่างเงี้ย เหมือนประมาณอีกนิดเดียวตก ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เนี้ยคือแบบคือมันก็สนิทของมันไปไป
อีกหนึ่งเรื่อง เก้งกวางไงแต่มีคู่จิ้นด้วยนะ เรื่องอะไรอีกคะ

เขามีคู่จิ้นเป็นเก้งด้วย
จากที่นอกจากผู้หญิงคือแก้มบุ๋ม
ตอนนี้มีเป็นผู้ชายหลาย

รับรองเลยว่าเรื่องนี้จะต้อง
ถึงหูครูคุณครูใหญ่ ได้ไหมคะ แต่ว่าต้องเป็นพรุ่งนี้นะ ค่ะ เอาเป็นพรุ่งนี้ดีกว่า

แล้วก็รวมถึงพรุ่งนี้นะคะ คุณบิ๊กจะมาสอนวิธีออกกำลังกายให้มีรูปร่างเป๊ะเวอร์ด้วย
นะคะรับรองว่าทำตามกันได้แบบง่ายด้วย
กับ Facebook Fanpage แม่บ้านประจันบานด้วยนะคะ